เขาเป็นเจ้าของบทเพลงฉันธนาที่รักนั่นเอง
ก่อนหน้านี้เคยได้ติดตามข่าวว่าตอนนี้คุณอาตกระกำลำบาก

ได้ให้ความช่วยเหลือกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

พี่บินเนี่ยก็ลงมือช่วยเหลือลงพื้นที่กันไปนะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปเจอพี่ไทยเอกพันธ์
สีหน้าสีตาสดชื่นค่ะยิ้มแย้มแจ่มใส
แถมคุณอารักชาติก็เตรียมอัดเพลงใหม่ให้พี่ท็อปพี่ไทยด้วย

คุณอาก็เลยขอร้องสดให้เราฟังกันเป็นที่แรกค่ะ
ตั้งแต่สองพระเอกของเราได้ไปช่วยเหลือผม

แล้วก็ตั้งใจเขียนเลยว่าเป็นพระเอกใจบุญของคนไทย
เพลงอัดไปแล้วแต่ดนตรียังใส่ไม่ครบ

งานเพลงชื่อพระเอกใจบุญ

พระเอกใจบุญทุ่มทุนด้วยเงินส่วนตัว
แจกให้ชัวร์ไม่มัวตรวจสิทธิ์ชาวบ้าน
แหมท่อนนี้มันโดนใจจริงนะ
ทุ่มเงินส่วนตัวไม่ต้องมัวแจกสิทธิ์ชาวบ้านเออติดหูติดหูแล้วอะ
สดใสแบบนี้แฟนเพลงก็ดีใจนะส่วนเรื่องงานบุญงานช่วยเหลือต่าง
พี่บินเขาผุดโปรเจคช่วยเหลือเด็กอีกค่ะที่ชุมชนแออัดในกรุงเทพ
ทุกวันอาทิตย์นะคะเพื่อจะเป็นการแบ่งเบาภาระให้คุณพ่อคุณแม่
รวมไปถึง สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้เห็นว่าเตรียมจะไปช่วยช้างต่อที่จังหวัดสุรินทร์

ทีนี้มีมีโครงการอีกโครงการหนึ่งซึ่งคุณบินบรรลือฤทธิ์เขาเพิ่งประกายกันขึ้นมา
นั่นก็คือ วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ เราจะเอาเงินเข้าไปแจกน้องตามชุมชนเหมือนเดิม
แล้วก็วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เราจะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
เพื่อไปดูแลช้างใครมีผลหมากรากไม้นะครับที่จะมามอบให้กับคุณบิน
นะครับ ก็เตรียมตัวได้เลย
โอ้โหสดใสทั้งสองท่านเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ทำโครงการเรื่องราวดีต่อไปนะคะ